อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมในโซเชียลเนี่ยมีการเผยแพร่ภาพ
หลายคนบอกว่าเห็นภาพนี้แล้วก็รู้สึกสะเทือนใจเหลือเกิน

แต่สายอะไรมันระโยงระยางแล้วดูตัวสิคุณผู้ชม
ตัวเขาคือแขน เล็กนิด เดียวอะเหลือแต่กระดูกอะค่ะคือเขาป่วยแล้วที่มาขับรถเนี่ย อุ๊ยผอมมาก
จะหาตังค์ไปรักษาตัวแต่ตอนนี้เนี่ยก็มีคนบริจาคเงินช่วยเหลือเยอะแล้วนะคะ
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยโพสต์ภาพของคุณลุงคนนี้
ชื่อคุณลุงสมานทองสุขเสนีอายุห้าสิบห้าปี
คือผู้โดยสารเขาก็นั่งรถสองแถวในซอยเพชรเกษม หนึ่งร้อยสิบสี่
ที่เขตหนองแขมอะค่ะแล้วก็เหลือไปเห็น
เอ๊ะทำไมคนขับรถสองแถวตัวผอมซูบแบบนี้

ใส่ผ้าปิดปากแล้วมีสายระยงระยางท่ออะไรระยงระยางไปหมด
ตอนนั้นเนี่ยตกใจมากนะ
จากเดิมค่าสองแถวอะค่ะห้าบาท
แต่ผู้โดยสารคนนี้บอกเห็นแล้วแบบไม่ไหว
ต้องช่วยเยอะกว่านี้ให้แบงค์ร้อยไปเลย
แล้วบอกว่าลุงไม่ต้องทอนนะเอาไปรักษาตัวเถอะ
ทีนี้ก็ถ่ายภาพคุณลุงเอาไว้แล้วไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
ปรากฏว่าคนแชร์กันนี่หลายหมื่นเลยนะคุณ

มีผู้ใจบุญเนี่ยบริจาคเงินช่วยเหลือเยอะเลยค่ะดูสิคะ
หมื่นหนึ่งเนี่ยยอดเก่าเจ็ดแสนแปดพันเนอะ
คนไทยชอบทำบุญในการช่วยเหลือคน
แล้วนี่เขาบอกว่าปิดถาวรแล้วนะขอรับบริจาคเพียงเท่านี้
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ค่ะไปหาคุณลุงสมาน
ซึ่งคุณลุงไม่ได้ขับรถแล้วก็ย้ายไปขออาศัย
ที่บ้านพี่สาวแถวเขตทวีวัฒนาเพื่อพักรักษาตัว
ก็เจอเมียลุงสมานนะคือนางรัฐดาแชล่มรำ
เล่าให้ฟังบอกว่าสามีเนี่ยมีอาชีพขับรถสองแถวมานานแล้ว
ก่อนที่สามีจะป่วยเป็นมะเร็งในช่องปาก
แล้วก็รักษามาสักครึ่งปีแล้วอาการของสามีก็เริ่มดีขึ้น
หมอก็เลยให้กลับมารักษาตัวที่บ้าน
ระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างที่สามีรักษาตัวอยู่นะ
ให้ลูกชายไปขับรถสองแถวแทน จนสักอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะอืม
เห็นว่าสามีเนี่ยบอกสามีมาบอกนะมาบอกกับภรรยา
ไม่อยากเป็นภาระใคร สามีก็เลยตัดสินใจ ครับ
ออกไปขับรถสองแถวเองเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ประกอบกับตอนนั้นลูกชายก็ได้งานเป็นพนักงานบริษัทไง
ก็ต้องไปทำงานมาขับรถสองแถวไม่ได้
แล้วเนี่ยมีผู้โดยสารมาเห็นก็ถ่ายภาพไปแชร์
ทีนี้คนก็สงสัยว่าไอ้สายนี้มันสายอะไรออกซิเจนหรือเปล่า
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวลุงสมานจะเป็นอะไรไหม
ภรรยาลุงสมานบอกนะคะบอกว่าสายนั้นไม่ใช่สายออกซิเจน
มันเป็นสายให้อาหารทางสายยาง
เพราะลุงเนี่ยเคี้ยวอาหารเองไม่ได้แล้วก็พูดไม่ชัด
เอาฟังภรรยาของคุณลุงสมานหน่อยค่ะ
พอดีว่าคุณหมอท่านบอกว่าให้ออกกำลังกาย
คุณลุงก็ไม่รู้ว่าจะออกกำลังกายด้านไหน
เพราะว่าคุณลุงมีอาชีพขับรถก็เลยต้องไปขับรถ
เพื่อจะเอาเงินมารักษาตัวเองด้วยค่ะ
เพราะว่าหมอนัดเรื่อยเพราะว่าเราต้องใช้จ่ายเดินทาง
ใช้จ่ายต้องใช้เงินเพื่อจะรักษาตัวเอง
คือว่าคุณลุงไม่อยากให้เดือดร้อนใครค่ะ
ต้องใส่สายตลอดเพราะว่าคุณลุงต้องให้อาหารทางสาย
เพราะว่าทางปากนี้ยังทานข้าวไม่ได้ยังรับอะไรไม่ได้ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ
ที่โอนเงินมาช่วยเหลือทางครอบครัวเรา
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือที่ผ่านมาเนี่ย
โฮไปขับรถสองแถวตั้งแต่หกโมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งเลยนะ
ได้ตังค์วันหนึ่งเนี่ยก็สามร้อยสี่ร้อยบาทเนี่ยนะคะ
ซึ่งทางด้านภรรยาบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้
ลุงสมานอาจจะหยุดขับรถสองแถวก่อนเพื่อรักษาตัว
เพราะว่าตอนนี้มีผู้ใจบุญโอนเงินช่วยเหลือมาเป็นค่ารักษา
ผ่านทางบัญชีของพี่สาวของลุงสมานเนี่ยยอดมากกว่าเจ็ดแสนบาทแล้วนะคะ
ครอบครัวเลยบอกว่าขอปิดบัญชีเพียงเท่านี้
เพราะว่าเงินจำนวนนี้น่าจะเพียงพอกับค่าใช้จ่ายในการรักษาคุณลุง
แล้วก็ฝากขอบคุณผู้ใจบุญทุกคนที่ช่วยเหลือด้วยนะคะ